คุณผู้ชมครับจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะ
เขาก็ทำอาชีพเป็นคนรับจ้างจัดดอกไม้เก็บหอมรอมริบนะฮะ
แล้วก็เพิ่งจะออกรถป้ายแดงคันแรกในชีวิตมา

จอดอยู่หน้าบ้านจู่รถจากไหนก็ไม่ทราบ
ขับมาชนรถพังยับเยินแบบนี้ผ่อนอะไรอะผ่อนกุญแจ
รถก็พังขนาดนี้เขาก็เสียใจร้องไห้ร้องห่ม
เพราะว่ารถป้ายแดงคันแรกในชีวิตมันเสียหายมันพังยับเยินแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ล่าสุดนะฮะมีพลเมืองดีเขามีคลิปที่เขาถ่ายรถคันต้นเรื่อง
เอาไว้ได้ว่าขับสายไปสายมาเหมือนคนเมาแล้วก็ไปชนกับรถคันนี้

เขาเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะคอยช่วยพี่เขาอะนะครับ เดี๋ยวลองขับตามดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเมาอย่างเงี้ยไม่ควรขับรถออกนอก
อกบ้านนะครับ เพราะดูแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อคนที่ใช้รถใช้ถนน
นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละชิดขวาอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตขับตามห่างๆแล้วกันนะ เอาแล้ว เอาแล้วสะพานสะพานพี่สะพาน เอ้ยชนมึงนั่นไงว่าแล้ว

เรียบร้อย ไปไม่ถึงดวงดาวซะแล้ว
นี่แหละฮะพลเมืองดีเขาขับรถตามอยู่พักหนึ่ง
ซ้ายทีขวาทีเขาก็สันนิษฐานแล้วว่า
เมาแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่
เมาแน่เขาก็เลยบอกขอขับตามก่อนขอถ่ายคลิปก่อน
อยากจะรู้ว่าจะจบยังไงสุดท้ายยังไงฮะ
สะพานสะพานสุดท้ายลงข้างทางไป
แล้วก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่
ตกไปในคูน้ำข้างทางนะฮะ
มันก็เป็นต้นเรื่องที่พลเมืองดีเขาเอาคลิปมาให้กับทางตำรวจ
แล้วก็ให้เรานำมานำเสนอข่าวนะฮะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยอีกมุมหนึ่งมันจะมีกล้องวงจรปิดด้วย
ที่เห็นภาพว่ามันเกิดเหตุอย่างไร
สภาพที่เห็นคือทั้งรถคันที่ขับสายไปสายมา
อันนี้ดูภาพนี้ก่อนนี่นี่อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะฮะ
เห็นไหมมุมนี้คือชัดเจนคือฝั่งตรงข้ามนะฮะ
แล้วรถเนี่ยก็เสียหลักแล้วก็ตกข้างทางลงไปนั่นนู่น
ชนไปปูเห็นไหมรถป้ายแดงเขาจอดอยู่ของเขาดี
ดีไปชนแล้วก็ลากกันลงไปนะฮะ
คือสุดท้ายรถทั้งสองคันตกน้ำไป
นะทั้งสองคันเสียหายกันไปรถคันที่โดนชนเนี่ย
เป็นของนายเบนจรงมะลิทองอายุยี่สิบเก้าปี
อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเพิ่งเก็บเงินซื้อรถป้ายแดงมา
กนะฮะแล้วเสียใจมาก
รถป้ายแดงคันแรกในชีวิตนะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ
ดำเนินคดีนะฮะแต่ว่าคนที่ขับรถ
คนต้นเรื่องเนี่ยยังไม่ได้มีการมาเจรจา
เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายแต่อย่างใด
อันนี้คือเจ้าของรถป้ายแดงที่โดนชนไป
ร้องไห้ร้องห่มเสียใจ
ที่จำได้เขารับจัดดอกไม้แล้วช่วงปีใหม่งานเยอะด้วยกับว่า
ออกรถป้ายแดงเนี่ยโอ้ยกำลังจะเออนะฮะก็ร้องไห้ไป
ทั้งรถทั้งงานก็หายไปหมดนะครับ